หนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับคดีที่พบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใครถูกยัดอยู่ในตู้ไม้
สภาพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแน่เกินเจ็ดวันแล้วล่ะ
เพราะว่าเริ่มเน่าเปื่อยแล้วไม่สวมเสื้อคือท่อนบนเนี่ยเปลือยเลยนะคะ
แต่ว่าท่อนล่างสวมกางเกงถูกยัดในรังไม้แล้วก็มีก้อนหินน้ำหนักประมาณสักยี่สิบกิโลกรัมค่ะ
ถ่วงเอาไว้ด้วยเนี่ยมันลอยมาตามคลองจนชาวบ้านเขาไปเจอนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยชาวบ้านเขาเจอกันเมื่อวานนี้ค่ะ ตำรวจสภแสนศุกร์ ครับ
เขาได้รับแจ้งมาว่าพบศพผู้หญิงคนนึงถูกห่อคลุมด้วยผ้านวม
มีเบาะหนุนบริเวณศีรษะแล้วก็ถูกยัดใส่ไว้ในตู้ไม้ความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร
กว้างหกสิบเซนติเมตรมีก้อนหินขออภัยคุณผู้ชมไม่ใช่ยี่สิบกิโลกรัม
ห้าสิบกิโลกรัมนะคะวางทับอยู่ในตู้ซึ่งตู้ไม้นี้เนี่ยลอยอยู่ในคลองส่งน้ำ
บริเวณด้านหลังสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพศพนะคะก็ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคาดว่า
หญิงนิรนามคนนี้อายุน่าจะประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปีสภาพศพเน่าเปื่อยแล้ว
นอนตะแคงซ้ายสวมกางเกงขาสั้นสีดำมีรูปการ์ตูนคิตตี้
แต่ว่าท่อนบนไม่ได้สวมอะไรเลยนะคะเปลือยเปล่าค่ะ
แล้วก็พบเส้นผมขาวปนทองติดอยู่ที่ศีรษะ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สิบห้า วัน
เมื่อวานนี้คนที่พบศพผู้หญิงคนนี้ก็คือนายสำเริงถาวรทัศน์อายุหกสิบสามปี
เป็นชาวบ้านที่เขาออกไปหาปลาในพื้นที่นะคะเขาก็เล่าให้กับไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
กำลังหาปลาอยู่เลยก็เห็นตู้ไม้ตู้นี้ค่ะ
มันมีเชือกผูกติดไว้แล้วก็ลอยอยู่ในคลองแต่ที่มัน
ชัดเจนกว่านั้นก็คือมันมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาด้วยเขาก็เลยพยายามดึงเชือก
ลากตู้ไม้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้นายสิทธิโชคสงวนพงศ์พนักงานดับเพลิงของเทศบาลเมืองแสนศุกร์ค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าเขาเคยเห็นตู้ไม้นี้ลอยน้ำมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
วันที่สิบมกราคมนี่แหละบริเวณสะพานวัดบางเป้งตำบลแสนศุกร์
ซึ่งครั้งนั้นยังพูดเล่นกับเพื่อนอยู่เลยว่าเออ
เห็นเป็นตู้ลอยมานี่ถ้ามีศพยัดอยู่ข้างในจะเป็นยังไงเนี่ย

จะมีศพอยู่ในตู้ไม้นั้นจริงจริงค่ะ อืม นะ

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้า

พื้นที่นี้ยังมีชาวบ้านในพื้นที่
มาทอดแห่ทอดปลากันอยู่นะเพราะว่าเป็นพื้นที่ทำมาหากินของเขาอะค่ะนะ
บริเวณรอบจุดที่พบศพผู้หญิงคนนี้ ก็ยังคงมีคนมาตลอดทั้งวันแหละครับ
หนึ่งในชาวบ้านที่เป็นคนหาปลาในพื้นที่แถวนี้
นะครับเขาบอกว่าหาปลาแถวนี้มานานแล้วหลายสิบปีแล้ว
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ปิด
ไม่มีใครรู้จัก คนมักชอบแอบเอาขยะมาทิ้งในลำคลองนะครับ
คนจะเข้ามาได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่คนที่ทำอาชีพหาปลาในพื้นที่
เพราะว่าจะชำนาญเส้นทางเมื่อก่อนเวลาจะเข้ามาเนี่ยต้องเดินเท้าเข้ามาก่อนนะครับ
คนในพื้นที่ก็เริ่มเข้ามาหาปลาในคลองนี้กันมากขึ้นนะครับ
ช่วงหลังก็มีคนงานต่างถิ่นหรือว่าแรงงานต่างด้าวบ้างที่ก็มาหาปลาด้วย
จากชาวบ้านก็มีแรงงานต่างด้าวแล้วคนงานต่างถิ่นอะไรก็มาแล้ว
เหตุการณ์ที่พบศพผู้หญิงอยู่ในตู้ไม้แล้วก็ลอยมาแบบนี้นะครับ
ทาง ชาวบ้านที่เขาให้ข้อมูลกับคุณระวีการนะสันนิษฐานโดยส่วนตัวนะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยต้องเป็นคนนอกพื้นที่
และตั้งใจนำศพมาโยนทิ้งในคลองเพื่ออำพลางคดีเขาสันนิษฐานอย่างนี้
แต่ถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นคนนอกพื้นที่
ก็เพราะว่าถ้าคนในพื้นที่เนี่ยจะรู้เรื่องทิศทางน้ำ
ที่เอามาโยนตรงนี้มาทิ้งเอาไว้เนี่ย
ก็เพราะคนนอกพื้นที่ไม่รู้ว่าน้ำในคลองแห่งนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทิศทางน้ำในคลองมันมีน้ำขึ้นน้ำลง
หากใครเอาสิ่งของมาทิ้งลงน้ำสิ่งของมันจะไม่ลอยไปออกไหน
มันจะลอยวนอยู่แถวนี้นี่แหละ อืมคือไม่ได้ออกทะเลไม่ได้แบบว่าลอยหายไปที่อื่น
ถูกต้องมันไปไหนไม่ได้ค่ะเนื่องจากพอน้ำขึ้นน้ำลงหรือว่ามันลอยไปปุ๊บ
มันจะไปติดแนวกั้นขยะทั้งสองฝั่งคลอง
เพราะแถวนี้คนก็ชอบเอาขยะมาทิ้ง คนในพื้นที่เลยรู้กันดี
ถูกต้องคาดว่าผู้ก่อเหตุต้องมีมากกว่าหนึ่งคน
เพราะตู้ไม้แบบนี้แล้วมีศพด้วยมีก้อนหินด้วย
การจะขนมาโยนทิ้งลงคลองมันไม่ใช่ง่าย
ยังไงก็ต้องใส่รถมานะครับแล้วก่อนจะมาถึงจุดที่พบศพ
ก็ต้องเดินเท้าต่ออีกด้วยคือไม่ใช่ว่ารถมาถึงตรงคลองเลย
คาดว่าผู้ก่อเหตุต้องตั้งใจเลยล่ะที่จะเอาตู้ไม้อันนี้ที่มีศพอะ

น่าจะทิ้งบริเวณไหนคะ
น่าจะเป็นบริเวณแถวนี้เพราะน้ำตรงนี้มันขึ้นลงขึ้นลงตลอด
มันอาจจะลงไปหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้น
มันก็จะกลับไปกลับมาแต่ข้างบนไม่ทิ้งแน่นอนไม่มีทางทิ้ง
ไม่มีช่องเข้าเพราะว่าช่องมันลักษณะมันหามอะใช่ไหมมันไม่มีทาง
หมายความว่าทางต้นน้ำไม่มีทาง ไม่มีทาง

เพราะถ้าเดินมันก็ต้องหามมาไกลแล้วใครก็จะหามแล้วมันไกล
ใช่ไหมไอ้นี่มันใหญ่อะ นอกจากดึงจากรถทิ้งเลย บริเวณนี้บริเวณเดียว ต้นน้ำ
ไม่มีไม่มีตรงสายข้าวหลามยังไม่มีเลยตรงนั้นไม่มีไม่มีทางเข้า
ที่มีทางเข้าติดกับคลองมีเส้นนี้เส้นเดียวตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยแต่ตรงอื่นไม่มี
ตรงนั้นเนี่ยรถเข้าได้ก็จริงแต่ ถอยหลังออกไม่ได้ตกคลองก็ไม่มีคนกล้าเข้า
มีตรงนี้ตรงเดียวเนี่ยที่ดึงแล้วลงน้ำได้เลยคิดว่าตรงนี้แน่
นอน ที่มันจะต้องลอยอยู่ตรงนี้เพราะว่าน้ำมันขึ้น คือขึ้นลงขึ้นลงตลอด
จะวนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะไปเลยจากสะพานไปก็ติด เพราะขยะมันเยอะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยพอขึ้นไปข้างบนเลยโค้งหน่อย
ก็หมดเวลาน้ำลงอีกแล้ว ก็ต้องลอยกลับอยู่บริเวณเนี้ย
มันก็จะลอยวนไปวนมาอย่างเนี้ย คือมันเป็นพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเยอะ
ทั้งบนบกทั้งในน้ำเลย อืมนี่คุณระวีการแก้ววิจิตรก็เลยสำรวจพื้นที่โดยรอบคลองหน่อยนะครับ
พบว่ามีเส้นทางถนนที่สามารถเข้าไปได้นะฮะแล้วก็จะมีแคมป์คนงานก่อสร้างเนี่ยอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับ
ซึ่งได้ข้อมูลจากการสอบถามแรงงานคนไทยในพื้นที่นะเขาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเสื้อผ้าของหญิงสาวนิรนามคนนี้
ที่มีลายการ์ตูนคิตตี้ บอกว่าส่วนใหญ่แรงงานในระแวกเนี่ย ไม่ค่อยมีใครสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นลักษณะยี่ห้อแบบเนี้ย
ก็เลยมองว่าผู้หญิงที่เสียชีวิต อาจจะเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นก็ได้ไม่น่าจะใช่แรงงานต่างด้าว
ส่วนกล้องวงจรปิดด้านหน้าสนามกีฬาเทศบาลแสนศุกร์ห่างจากจุดเกิดเหตุราวสองร้อยเมตรตรงนี้เนี่ย
ยังรอดูการตรวจสอบกันอยู่นะครับว่าจะพบเห็นอะไรน่าสงสัยหรือไม่
แต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าแรงงานต่างด้าวที่อาจจะเป็นเป็นศพที่อยู่ในตู้ที่ลอยน้ำมาเนี่ยนะ
จากรายงานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
การวางศพของผู้ตายเนี่ยมีการใช้ผ้าห่มคลุมร่างผู้ตายด้วย
ทำแบบประนีตมีหมอนหนุนศีรษะทำแบบตั้งใจ
ส่วนหินที่พบมีน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัมเนี่ย เอาไปวางไว้หนักไปทางส่วนทางด้านเท้าของศพ
คาดว่ามีเจตนาไม่ให้รังไม้เนี่ยโครงเคลงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
ถ้าตู้ไม้อันนี้เนี่ยมันล้มเนี่ย มันอาจจะทำให้ศพเนี่ยหล่นล่วงไปในแม่น้ำ
ก็ใช้หินถ่วงเอาไว้ถ้ามีการฆาตกรรมเนี่ยเชื่อว่ารักษณะมันจะไม่เรียบร้อยแบบนี้
เพราะว่าถึงขั้นเอาหมอนมาหนุนศีรษะให้ด้วยห่มผ้าให้ด้วย
ก็เลยมีหนึ่งในข้อสันนิษฐานนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับยังไม่มีการสรุปนะครับว่า
อาจจะเป็น แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือเป็นผู้ป่วยที่ตายไม่มีญาติ
หรือเกิดอะไรขึ้นแล้วเสียชีวิตแล้วคนที่อยู่ด้วยเนี่ยกลัวความผิด
ไม่รู้จะทำยังไงอืมก็เลยเอาศพเนี่ยใส่ตู้ไม้เนี้ย
แล้วก็จัดท่าทางลักษณะเหมือนกับคนนอนตายแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปลอยน้ำเนี่ย ค่ะ
ไม่อย่างนั้นถ้าเป็นฆาตกรรมฆ่าอำพลางฆ่าหันศพเนี่ย
คือเขาก็มองว่ามันอาจจะไม่เรียบร้อยขนาดนี้
จะวางหมอนให้ศพหนุนทำไมจะห่มผ้าให้ทำไมอะไรแบบนี้นะคะ
หรือต้องแบบตั้งใจให้ศพมันจมน้ำไปเลยอย่างนี้

ซึ่งตำรวจภูทรแสนศุกร์ค่ะก็เลยมีการประชุมทีมสืบสวน
ก่อนลงพื้นที่หาเบาะแสของผู้เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละนะคะว่า
ตกลงแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่
จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีถ้าหากว่าเป็นคดีฆาตกรรม
แล้วก็มีการหาเบาะแสหลักฐานที่เจอด้วย
อย่างเช่นผ้านวมตู้ไม้ก้อนหิน
คือพยายามหาลักษณะเฉพาะของสิ่งเหล่านี้ค่ะ
จะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเอ๊ะผ้าห่มแบบนี้เขาขายกันอยู่แถวไหน
หมอนแบบนี้เนี่ยมันจะพบอยู่แถวไหนบ้าง
หรือว่าก้อนหินแบบนี้ไปหาได้ที่ไหนในระแวกนี้อะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลคนหายในพื้นที่

สำหรับการชนะสูตรศพเบื้องต้นค่ะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยอาวุธหรือว่ารอยฟกช้ำ
ก็เลยยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
รวมถึงไม่พบหลักฐานใดในตัวผู้เสียชีวิตเลย

ก็ต้องรอผลชนสูตรจากสถาบันนิติเวศที่จะระบุได้นะคะว่า
จะเสียชีวิตจากอะไรแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย

ก็จะต้องมีการใช้เวลาตรวจสอบเนื้อเยื่อต่างด้วย
สำหรับกรณีที่มีรายงานออกมาบอกว่าศพมีเหล็กดัดฟันด้วย

ข้อเท็จจริงเนี่ยตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ได้ดัดฟันนะคะ
แต่ว่าใส่ฟันปลอมด้านล่างทั้งแถวค่ะ

แต่ว่าปมเหตุก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ
ความขัดแย้งส่วนตัวชู้สาวหรือว่าเรื่องของการคนหาย
แต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นแล้วยังไม่เจอมีการแจ้งคนหายค่ะ
แต่ถ้าหากว่าใครมีญาติหรือว่ามีคนหายออกจากบ้าน
ลักษณะใกล้เคียงกับหญิงสาวที่เสียชีวิต
ก็คือสูงประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยนะคะ
ก็สวมกางเกงสีดำลายคิตตี้ใช่ไหมคะ ครับ
ใครสงสัยมาติดต่อได้แล้วก็มาแจ้งที่สพแสนศุกร์ได้นะคะ
ล่าสุดค่ะช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาพลตำรวจโทจิติรอดบางยาง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองก็เดินทางไปสพแสนศุกร์แล้ว
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ